ปิดท้ายข่าวเที่ยงวันนี้ด้วยเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางด้านของกรกตเองก็จะเข้าไปหามรือกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ตามคำเชิญเพื่อแนะนำเรื่องของการวางตัวของทั้งท่านนายกรัฐมนตรีข้าราชการในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณวิศนุกันหน่อยนะครับ
ระเบียบแบบแผนเดียวกันเสร็จ อืมอาจจะได้เป็นข้อกำหนดออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือว่า นี่คือตามกฎหมายเลยหรือว่าในเพิ่มเติมในส่วนของจริยธรรมด้วยหรือว่าความเหมาะสมในการ ใช่ครับใช่ ตอบไม่ถูกคือทุกเรื่อง เขาจะแนะนำอะไรก็แล้วแต่เขา

หากพลเอกประยุทธ์นั้นให้ใช้ชื่อพักพลังประชามรัฐ
ผลเอกประยุทธ์ก็ไม่สามารถจะหาเสียงได้นะครับ
ทั้งในและก็นอกเวลาราชการอันนี้ทำไม่ได้
ทั้งนี้มีรายงานว่าสี่รัฐมนตรีที่ลาออกไปทำงานการเมืองเต็มตัวกับพักพลังประชารัฐ
เตรียมเดินทางมาเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันพรุ่งนี้ตอนสักประมาณสี่โมงเย็น
ติดตามกันต่อการเมืองเข้มข้นทีเดียวนะครับ